ไหนก็พูดเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของสิ่งที่มันแปลก
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
คุณจูด้งจะพาเราไปเจอกับพระพุทธรูปแปลก
ที่เขาว่ากันว่ามีหกนิ้ว
หกนิ้วเป็นยังไง

ติดตามพร้อมกันเลยในช่วงของแปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว

ผมอยู่ที่จังหวัดนครนายกที่วัดสแกซึง

แปลกแหวกชวนงงชวนสงสัย
นั่นก็คือพระพุทธรูปแปลกมีหกนิ้วนั่นเองครับ
แต่ว่าต้องไปหาคุณลุงท่านนี้
ที่จะพาผมไปดูพระพุทธรูปแปลกหกนิ้ว

เดี๋ยวตามไปพบคุณลุงกันก่อนเลยครับ

นี่คุณลุงมายืนรอใครหรือเปล่าครับเนี่ย อ่ามา

วันนี้ครับคุณลุงผมมาตามหาเรื่องแปลก

แต่ว่าผมสงสัยครับเอ๊ะที่หกนิ้วเนี่ยขนาดหกนิ้ว

ที่หกนิ้วอะครับคุณลุง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่หน้าองค์หลวงพ่อหกแล้วนะครับ
ลุงสนอครับส่วนไหนของ องค์หลวงพ่อครับ

ตรงเท้าของท่านนะฮะมีหกนิ้วจริงๆด้วยฮะ
นิ้วของท่าน คุณลุงคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ถึงทุกวัน
ลุงสนอครับช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อหกได้ไหมฮะ
คือหลวงพ่อหบเนี่ยมาอยู่ไม่ต่ำกว่า ร้อยห้าสิบ ปีแล้วแหละอยู่อยู่ที่หมู่บ้านเนี้ย
สมัยก่อนเนี่ยเขามีโบสถ์แล้วในโบสถ์นั้นไม่มีพระประธาน
มีพระองค์หนึ่งนะได้มาเขาก็แนะนำบอกว่า
ให้ไปขอพระที่วัดวัดหนึ่งคนเฒ่าคนแก่เขาก็เลยไปตามที่พระบอก
คือพระองค์นี้ทางโน้นท่านบอกว่าเป็นพระที่มากับเรือ
คนที่นำพระมาหรือว่านำสินค้าไม่เอาพระมาด้วยเนี่ย
เรืออาจจะล่ม ก็เวลาน้ำแห้งทางชาวบ้านทางพระทางนู้นแหละ
เขาก็เลย น่าจะนำพระองค์นี้ขึ้นไปไว้ที่วัด
ทางนี้ได้ได้มีพระมาบอกว่าให้ไปขอพระ
เขาก็ให้พระองค์นี้มามาอยู่ตั้งนานหลายปี
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบว่า
นิ้วท่านนี่เพิ่งมารู้ประมาณประมาณยี่สิบปีนี่แหละ
ก็เลยตั้งชื่อท่านว่าเป็นหลวงพ่อหกไปเลย
พอเอาหลวงพ่อหกมาไว้ที่วัดนี้แล้วมันมีความเชื่อหรือมี

หลวงพ่อหกองค์เนี้ย เวลาไปทำพิธีงานประจำปี อืม

ท่านไปรดน้ำเนี่ยลมฝนฟ้าจะแรงมาก
มันก็เลยเป็นความเชื่อว่าเอาหลวงพ่อหกลงไปข้างในเนี่ย

แล้วขอกราบขอขมานำท่านลงไปก่อน

จะสังเกตที่บริเวณแขนหรือลำตัวขององค์ท่านเนี่ย
จะเห็นว่ามีดอกพิกุลด้วยนะ
คนไทยเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นดอกไม้มงคล
เวลาที่จะบูชาขอโชคขอลาภ
เขาก็จะใช้ดอกพิกุลนะในการขอนะครับ

เห็นเขาบอกว่าใหญ่มากแล้วก็สวยมากด้วย ใหญ่

อ๋อ จำลองจากจากองค์นี้แหละครับ
นี่แหละครับองค์จำลองหลวงพ่อหกองค์ที่สอง
ที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสวยงามอย่างชัดเจน
ไปจนถึงองค์ที่สามที่ชาวบ้านนำมาไว้หน้าโบสถ์
ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากัน
แม้กระทั่งองค์จำลองของหลวงพ่อหก
ก็ยังสร้างให้มีหกนิ้วเสมือนองค์จริง
ตามความศรัทธาที่มีมาอย่างยาวนาน
แต่หากถามว่าทำไมถึงมีหกนิ้ว
ก็ยังคงเป็นปริศนธรรมมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ

นี่ก็คือความแปลกที่เกิดขึ้นนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือเผลอเลอ

วันนี้ยังไงขอขอบคุณลุงสนอมากเลยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมจูด้งต้องลาไปก่อนแล้ว